ส่วนในช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางด้านของกระทรวงการคลังกับกระทรวงอุตสาหกรรม
จะมีการชี้แจงเรื่องของการปรับภาษีสัมภาษามีรถยนต์ใหม่ในปีหน้าครับ
แต่ว่าเอกชนก็มีการออกมาร้องขอว่าให้ปรับลดภาษีรถยนต์ไฮบริด
เพื่อส่งเสริมเรื่องของการใช้รถไฟฟ้าในอนาคตครับ
นายสุรพงศ์ภัยสิทธิพัฒนภงรองประธานและโฆษกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย บอกว่าขออย่างนี้เลยบอกว่าแนะนำให้รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์
ด้วยการปรับลดโครงสร้างภาษีสรรพสามิตรถยนต์ไฮบริดที่เสียภาษีตอนนี้ร้อยละสิบ
แล้วก็ปล่อยไอเสียไม่เกินกิโลเมตรละ๑๐๐กรัม
เพื่อสนับสนุนแนวทางให้อุตสาหกรรมยานยนต์
พัฒนาไปสู่รถไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต

ตามแนวโน้มของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากรถยนต์ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่พลังงานไฟฟ้า
ขับเคลื่อนโดยมอเตอร์เพื่อให้ประชาชนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ในต่างประเทศตอนนี้มีมาตรการปรับลดโครงสร้างภาษีสัมภาษามิตรรถยนต์ไฮบริดแล้ว
แล้วก็มีการจ่ายเงินสมทบด้วยครับเช่นในสหรัฐก็มีการตั้งงบเอาไว้สองล้านสองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
ในการส่งเสริมและอุดหนุนอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ
จองรวมตอนนี้ แปด วันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คันจากเป้าหมาย ห้าหมื่น คันนะครับ
ส่วนยอดจองรถจักรยานยนต์รวม แปด วันตอนนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คัน
เป้าหมายที่ตั้งไว้ สามพัน คันครับ
นายขวัญชัยประพัดพงศ์ประธานบริษัทสื่อสากลฐานะผู้จัดงานมหากรรมยานยนต์ในครั้งนี้
ก็บอกว่าปรับลดยอดจองแล้วครับเหลือ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน คัน
จากเดิมอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเขาตั้งเป้าว่ายอดจองจะมีถึง ห้าหมื่น คันนะครับ
เนื่องจากว่าประเมินว่ากำลังซื้อของประชาชนชะลอตัวลง
แม้ว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่จะเร่งซื้อรถยนต์ก่อนจะปรับขึ้นราคา
ที่จะมีการปรับโครงสร้างภาษีสัมภาษามิตรใหม่ก็ตามครับ